ท่านผู้ชมครับยาเสพติดนี่มันร้ายกาดจริงนะฮะ
นี่ต้องไปล้อมจับกันอีกแล้วนะครับผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาบ้า
อารวาสอยู่ในหมู่บ้านที่นครศรีธรรมราช
ตอนที่ล้อมจับอยู่เนี่ยอยู่ดีผู้ชายคนนี้ถือมีดวิ่งฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ออกมานะฮะ

มึงนั่งมึงนั่ง
นี่ฮะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกเป็นห่วงเหลือเกิน

ดิฉันก็นึกว่าเป็นห่วงตำรวจแต่ไก่โดนเหยียบใช่ไหมอะ
นี่ฮะจังหวะที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ถือมีดฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ออกมา

เจ้าหน้าที่ทำงานไวมากนะตะคุบตัวเร็วมากแล้วก็ปลดอาวุธ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาระวังอยู่แล้ว ค่ะ

เพราะว่าอยู่ในห้องนี่เขาก็พยายามที่จะเนี่ยเห็นไหม
จังหวะวิ่งออกมานี่ก็ ถอยฉากเลย

สุดท้ายคุมตัวได้นะครับสพช้างกลางนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุก็เลยมานี่ฮะ

ชาวบ้านบอกว่ามีผู้ชายคนนี้เมายาบ้าคลุมคลั่งอารวาสอยู่
ญาติกับชาวบ้านต้องแจ้งให้มาช่วยหน่อย

เป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่นะครับในสวนยางพาราที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลาง

แล้วนี่ของกลางนะฮะเมื่อสักครู่นี้ นายสาธิตอายุสามสิบเก้าปี
ของกลางที่เจอในบ้านเนี่ยนะครับหลังจากคุมตัวได้แล้วเนี่ย

ยาบ้าสองร้อยยี่สิบเมตร โอ้โห
อย่างนี้ไม่เสพแล้ว อืมนี่ขายแล้วค่ะ
สองร้อยยี่สิบเมตรนี่โอ้โห ยาไอซ์อีก สิบเก้ากรัมนี่ฮะ
คือตอนที่เปิดประตูแล้ววิ่งถือมีดฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตอนที่คุมตัวได้แล้วมาสอบสวนเนี่ยเขาบอกเขาตั้งใจจะหนีเข้าสวนยางพารา
อืมแต่เจ้าหน้าที่เขาระวังตัวอยู่แล้วนะฮะ
ก็เอาปืนออกมาระงับเหตุด้วยนะครับแล้วก็ชาร์จจับตัวได้ชุลมุนอยู่เล็กน้อย
ยาบ้งยาบ้าพวกนี้มันร้ายกาดจริงจริง จริงค่ะ